ไปต่อกันที่เรื่องราวของสายบุญกันบ้าง
ถ้าพูดถึงคนในวงการบันเทิงที่เป็นสายบุญเนี่ย
หลายคนก็จะต้องนึกถึงชื่อของพี่นางสิริพรอำไพพงศ์แน่นอนนะคะ
อย่างที่ทราบกันค่ะคือพี่นางเนี่ยกำลังสร้างวัดป่าสว่างธรรม
แฟนมาร่วมงานบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้

พี่นางเนี่ยพาไปดูสถานที่จริงเลยนะคะ
ก็จะมีพิธีวางศิลาเริกลงเสาเอกสร้างพระอุปคุฎ
พี่นางก็อธิบายว่าเป็นพระแห่งความอุดมสมบูรณ์ภูมิสุขนั่นเอง
แล้วก็จะมีการวางฐานให้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
เลิกมงคลก็คือเก้านาฬิกาในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้
เนาะ ใช่จ้า
ค่ะ ไม่รู้ได้ยินเสียง ระวังศิลาฤกษ์พรุ่งนี้นะคะ ลงเสาเอกให้ปู่พรุ่งนี้นะคะ
พร้อมด้วยองค์พระอุปคุฎพระแห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ
เสียนปู่เสียนย่าจะข้ามถนน เอาเป็นว่ารถทัวร์ คันสูงๆอะสองชั้นอะ
ลอดใต้ท้องปู่ท้องย่าได้เลยจะลงนู่นนะคะ เสียงจะลงไปที่เนินเนินสระนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ
ผู้ละร้อยสองร้อยผู้ละยี่สิบได้หมดนะคะ จะทำเท่าไหร่นี่คือบุญได้หมดอยู่ที่กำลังศรัทธาของเรานะคะ
อืมนี่แหละค่ะพี่นางก็มาบอกบุญนะแล้วก็เป็นเพราะว่าพี่นางเนี่ยเป็นสายบุญอยู่แล้วสายธรรมอยู่แล้ว
พี่นางก็เลยบอกอยู่บ่อยว่าอ้าวเวลาพี่นางเนี่ยดวงเฮงถูกลอตเตอรี่เนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์จากการหมั่นทำบุญแบบนี้นี่แหละค่ะ
พอพี่นางชวนทำบุญใหญ่เนี่ยนอกจากแฟนจะมาร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็มาขอเลขบัญชีนะเพราะว่าอยากจะร่วมบุญกับพี่นางด้วย
หลายคอมเมนต์ก็เลยถามหาว่าพี่นางมีเลขเด็ดอะไรไหม เพราะเนี่ยวันนี้ ก็โค้งสุดท้ายแล้วอะพรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะออกแล้วนะจ๊ะ นี่ไงอืม
แต่พี่นางก็ไม่ได้ตอบเรื่องของการเสี่ยงช่งเสี่ยงโชคเรื่องของเลขเด็ดอะไรนะจ๊ะ
ส่วนอีกหนึ่งคนไม่ต้องขอไม่ต้องคอมเมนต์ถามจัดให้แบบเต็มไปเลยสำหรับผู้กำกับฝีปากกล้าอย่างพี่พจน์อานนท์นะจ๊ะ
เมื่อวานนี้ถอยรถคันใหม่ป้ายแดง สยบดราม่าหนังนะคะคุณซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าเออไม่รอให้นักเสี่ยงโชคมาถามหาป้ายทะบงทะเบียนอะไรหรอกโอ้โ ฮ
เพราะว่านอกจากจะโพสต์โชว์รถคันใหม่แล้วเนี่ยนะคะโพสต์ป้ายทะเบียนเองเลยนักเลงพอเป็นป้ายแดงนะคะทะเบียนที่เราเห็นก็เห็นชัดๆกันไปนอนเนนหกห้าเก้าห้า ป้ายแดงแบบ นี้ อืม ค่ะ
พร้อมข้อความบอกว่าสิ้นเดือนแล้วแจกกันสักหน่อยก็แล้วกันหลายๆคนถามมาเอาไปเลยสลับสับเปลี่ยนกันเอาเองแล้วกันนะ นี่พี่โพสพี่พศเขาโพสต์ลงไปแบบนี้
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์โอ้สวยสวยสวยที่สวยเนี่ยไม่รู้ว่ารถสวยหรือว่าเลขทะเบียนสวยกันแน่นะจ๊ะ
แล้วก็ติดตามดูรายงานถ่ายทอดสดเนาะนะคะกับไทยรัฐทีวีพรุ่งนี้ได้นะคะตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ